ประกาศตามหาเมียน้อยให้กับสามี

ก็เลยเอ๊ะตกลงสร้างคอนเทนต์เรื่องจริงหรือว่า

โพสต์นี้นะฮะเป็นหญิงสาวคนหนึ่งนะครับโพสต์ข้อความบอกหาเมียน้อยให้สามีหนึ่งอัตรา
ก็ระบุคุณสมบัติเอาไว้ต่างนานาต้องสวยแบบนั้นต้องขยันแบบนี้
อดหลับอดนอนได้ลุยได้ทุกที่เก่งเรื่องไอทีเรื่องคอม
จะพิจารณาเป็นพิเศษไม่กินเหล้าเมายาช่วยทำงานได้
สวัสดีการมีเงินเดือนมีที่พักมีโบนัส สิ่งที่ต้องทำก็คือตามไปทุกที่
ไปทิพย์ ไปสนามไปงานราชการงานหลวงคอยดูแลเทคแคร์รายงานให้เธอรู้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วยังต้องทำงานบ้านได้อีกนะซักผ้าล้างจานต้องรักหมาด้วยนี่นะฮะ
คุณสมบัติเวลาอยู่กับสามีจะต้องใส่ถุงยางอนามัยอะไรก็ว่าไป
สนใจให้ทักมาคุยเธอบอกเธอปลงแล้วเธอแก่ขึ้น
อยากทำงานอยู่บ้านเลี้ยงหมาเฉยขี้เกียจตามผัว

อันนี้คุณสมบัติมันโอ้โหละเอียดยิบเลย
คุณสมบัติเยอะมากค่ะทั้งงานราชงานหลวงทุกอย่างเลย
เขาก็ไปดูรูปของผู้หญิงเจ้าของโพสต์นะฮะ

นี่เขาก็เคยเป็นข่าวอะไรมาก่อนนะ
เกี่ยวกับคลิปน้ำไม่อาบ
เขาเป็นแก๊งของเขานะครับเป็นกลุ่มของเขา
เธอก็โพสต์ซ้ำบอกไม่ได้มาหาเมียน้อยนะฮะ

แต่ให้มาช่วยกันทำมาหากินนะครับ
แล้วก็หาจริงไม่ได้ทำคอนเทนต์ด้วย

อืม ยังไม่แน่ใจมีใครสมัครไปหรือยังนะคะ
ไม่รู้เอาจริงหรือเอาเล่นก็ไม่รู้ อะ